ไปบริเวณปีกตะวันออกแล้วนะครับ
ท้องฟ้าบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางค่อนข้างที่จะโล่งในวันนี้
ตอนนี้เป็นช่วงของท้องขึ้นนะครับอากาศจมตัวลงก็จะทำให้เริ่มรู้สึกมีอากาศเย็น
แต่ว่าบางจุดบางพื้นที่นะครับที่มีความชื้นจากทะเลเนี่ยนะครับ
เข้ามาอย่างต่อเนื่องก็ถือว่าเป็นจุดที่อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่าความชื้นที่สะสมเยอะโดยเฉพาะจุดที่มีสีเขียวแบบนี้แหละครับ
เป็นจุดที่มีโอกาสที่จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง
ส่วนใหญ่นั้นก็อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคอีสานนะครับ
ใครที่อยู่บริเวณนางกล่าวตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปต่อเนื่อง
จนถึงสุดสัปดาห์นี้อาจจะต้องเฝ้าระวังแล้วก็เกาะติดสถานการณ์ฟ้าฝนอย่างต่อเนื่องด้วย

ถ้าหากมีการคาดการณ์ไปแบบนี้ภาพรวมแต่ละภาคเป็นอย่างไรกันบ้าง
จุดไหนจะต้องระวังเรื่องของฝนฟ้าขนองเป็นพิเศษ

พื้นที่ภาคเหนือจุดที่อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษส่วนใหญ่นั้น
ก็จะเป็นจุดที่มีอากาศร้อนมาแต่เดิมนะครับ
ซึ่งโอกาสที่จะเกิดฝนเนี่ยนะครับก็คือแถวบริเวณจังหวัดพิสุนุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์ครับ
ฝนฟ้าขนองมีโอกาสเกิดร้อยละสิบของพื้นที่อีสานครับ
ที่จังหวัดอำนาจเจริญบุรีลำสุรินศรีสะเกดอุบลราชธานี

กลางจุดที่ต้องระวังฝนฟ้าขนองครับอยู่แถวบริเวณปีกตะวันตกนะครับ
ประกอบไปด้วยราชบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรี
ภาคตะวันออกครับชนบุรีสะแก้วระยองจันทบุรีและตราดนะครับ
ภาคตะวันออกเนี่ยครับเพชรชบุรีขอพลันไปนะครับ
ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับก็คือฝั่งอ่าวไทย
ประกอบด้วยจังหวัดเพชรบุรีประจวบคิริขันชุมพรครับ
ฝั่งอันดามันก็ประกอบไปด้วยจังหวัดระนองกับพังงากรุงเทพมหานคร

ถ้าหากวันไหนรู้สึกว่าตั้งแต่ช่วงเช้าต่อเนื่องไป
จนถึงช่วงบ่ายมีแสงแดดค่อนข้างแรง
ช่วงเย็นมีโอกาสเกิดฝนฟ้ากระนองเกิดขึ้นนะครับ

ก็ติดตามประกาศต่างจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ